ส่วนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะก็มีการประชุมกัน
นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชนินชัย อินทิราพร
จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดรหนึ่งฤทัยสะทองเวียน
หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะ
ซึ่งโค้ชหนึ่งกุญซือชาบาแก้วก็บอกค่ะว่า
หลังจากที่นักฟุตบอลหญิงค่ะได้ทดสอบสมรรถภาพร่างกายอย่างละเอียด
ผลที่ออกมาตอนนี้นะคะชุดหลักของทีมอยู่ในระดับปานกลางค่ะ
ก็เลยจะต้องปรับเพิ่มให้สมบูรณ์มากที่สุดนะคะ

แล้วก็เรื่องการเสริมสมรรถภาพร่างกายด้านต่างๆ
ที่เกี่ยวข้องกับการเล่นฟุตบอลให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นค่ะ
รวมถึงอยากจะใช้พลังงานด้วยนะคะ
เพราะแผนที่เตรียมไว้ก็คือต้องฝึกแล้วให้ทุกอย่าง
แสดงผลออกมาดีที่สุดเพื่อให้เหมาะกับแท็กติกที่โค้ชวางเอาไว้ค่ะ
เป็นทวนาเมนต์ทดสอบทีมในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์
รวมถึงมีเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็เบลเยียมนะคะ
ตลอดจนเข้าแคมป์เก็บตัวในต่างแดนเพื่อที่จะปรับสภาพร่างกายค่ะ

ก็จะลงแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศสนะคะ โดยรอบแรกอยู่ในกลุ่ม F นะคะ แข่งขันวันแรก สิบเอ็ด มิถุนายนเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แล้วก็ลงต่อ สิบหก มิถุนายนเจอกับสวีเดนค่ะ และนัดสุดท้าย
เจอกับชิลีซึ่งในทวนาเมนต์นี้นะคะทัพชาบาแก้วหวังที่จะชนะชิลี
เพื่อลุ้นเข้ารอบในฐานะอันดับที่สามที่ดีที่สุดสี่ทีม
จากทั้งหมด หก กลุ่มค่ะ